เรื่องราวต่อไปนี้นะฮะมีคุณพ่อท่านหนึ่งเขาโพสต์ภาพ
และเรื่องราวเขียนเอาไว้ในเฟซบุ๊ก
เป็นเรื่องราวของลูกชายของเขาวัยเพียงหนึ่งขวบกว่า
เป็นแผลเต็มมือเลยผู้พองบวมไปหมดเลยเด็กตัวนิดเดียวเขาบอกว่า
เกิดจากความสะเพราของเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลแถวแถวปฐุมธานีครับ
จริงให้น้ำเกลือต้องเจาะไปถึงเส้นเลือดใช่ไหม

แต่ครั้งนี้เขาเจาะไปบริเวณที่ผิวหนังนะครับ
คือแค่ใต้ผิวหนังใต้ผิวหนังแล้วมันก็จะบวมมา
วมเป่งพองแล้วอาการมันก็หนักขึ้นแล้วเขาบอกว่า
โรงพยาบาลไม่รับผิดชอบก็เลยโพสต์ลงไปในเฟซบุ๊ก
แล้วก็มีเพจเอาไปลงวอนให้สื่อเป็นกระบอกเสียงให้หน่อย
ตอนนี้ไทยรัฐทีวีรับทราบรับรู้แล้วนะครับ

ขวบหกเดือนเองคือน้องขยับมือไม่ได้แล้วติดเชื้อแบบนี้เลย
แล้วคุณพ่อก็แบบแล้วน้องจะหายไหม
นะครับคือคุณพ่อเนี่ยเขาโพสต์ข้อความเอาไว้บอกว่า
ผมไม่ไหวแล้วผมกราบเพื่อนทุกคนที่เป็นเพื่อนในเฟซบุ๊ก

วันที่สามที่โรงพยาบาลวงเล็บแห่งหนึ่งในจังหวัดปฐุมธานี
ผมก็ยังไม่ได้รับคำยืนยันที่แน่นอนจากหมอว่า
จะรับผิดชอบกับเหตุการณ์นี้ยังไง
มีแต่ให้รอมือลูกผมจะหายเป็นปกติไหม

เหตุเกิดเพราะความไม่ใส่ใจของพยาบาลเพียงคนเดียว

พาลูกชายอายุหนึ่งปีหกเดือน
ก็ยังพูดไม่ได้แหละนะเด็กอยู่นะฮะ

คุณหมอก็แทงเพื่อจะให้สายน้ำเกลือไปสักประมาณตอนตีหนึ่ง
จากนั้นก็ไม่มาดูเลยว่าสายน้ำเกลือมันปกติหรือเปล่า

ลูกชายเขาเนี่ยร้องไห้หนักมาก
แล้วคุณหมอก็เพิ่งมาดูตอนแปดโมงเช้า
ปรากฏว่าอ้าวน้ำเกลือไม่เข้าเส้นเลือดเลยครับ
ชั่วโมงแต่มันกลับไปเข้าใต้ผิวหนังของเด็กแทนนะคุณผู้ชม

แล้วคุณหมอเองก็มาดูอาการบอกว่าจะรับผิดชอบให้

ว่าเดี๋ยวรับผิดชอบให้นะฮะ
พอผ่านไปหนึ่งวันวันที่เก้าเมษายน
เขาบอกว่าผมเนี่ยขอพบผู้อำนวยการโรงพยาบาล

บอกให้เขียนเอาเขียนคำร้องขอพบผู้บริหารของโรงพยาบาลเองนะฮะ
ก็ได้มีการขอชื่อขอเบอร์โทรไป
แล้วบอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้คือวันที่สิบเมษายนเนี่ย

แล้วบอกว่าวันที่สิบเมษายนจะมีคนโทรมา
รอทั้งวันก็ไม่มีใครโทรมา
คุณพ่อก็เลยให้แฟนเนี่ยแม่ของเด็กเนี่ย

มือน้องเขาเนี่ยก็อาการมันก็หนักขึ้นหนักขึ้นเป็นแผลลามมากขึ้นนะครับ
ผู้โพสต์ก็บอกว่าไม่รู้จะพึ่งใครจริงสภาพจิตใจครอบครัวก็แย่ลงแย่ลง
นะฮะก็เลยโพสต์เรื่องราวแล้วคุณพ่อเขาเองเนี่ยก็มีการมาแท็กผมด้วยนะ
คือมีคนเขาก็แท็กมาถึงตัวผมเองที่นี่ที่เฟซบุ๊คของส่วนตัวด้วย
แล้วก็มีคนแชร์ภาพไปแชร์เฟซบุ๊คไปก็กระจายข่าวไป
ทีมข่าวเราได้ทราบก็ติดต่อไปตอนนี้ทีมข่าวเราเนี่ยนะฮะ
ก็ติดต่อไปยังพ่อของเด็กและอยู่ระหว่างการลงพื้นที่แล้วก็ไปติดตามข้อได้จริง
เดี๋ยวต้องไปถามทางด้านของโรงพยาบาลด้วยว่าจะรับผิดชอบเหตุการณ์นี้อย่างไรนะครับ
ค่ะเพราะว่าตอนนี้คุณยุธยาตุ้มมีก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วด้วย
เดี๋ยวจะมีความคืบหน้ารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน
รอติดตามทั้งในข่าวเย็นแล้วก็ ในไทยรัฐนิวส์โชว์ด้วยนะคะใช่ครับ